ดูเหตุการณ์ที่สงขลาหน่อยนะคะอะไรทำให้ผู้ชายคนนึงตัดสินใจยิงลูกกับเมียตัวเอง
แล้วก็ยิงตัวตายตามนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สพ
คนก่อเหตุนี่เป็นพนักงานเทศบาลนะคะ บ้านหลังนี้เลยค่ะ คนที่ตายมีเขา
คนเดียวนะคะ ลูกกับเมียนี่รอดค่ะ นายนงคารอินแสงวัย สี่สิบหก ปีค่ะ พนักงานรถดูดของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ใช้ปืนขนาดจุดสองสอง
ยิงภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยสิบห้าปีได้รับบาดเจ็บ
ทั้งคู่ถูกยิงเข้าลำตัวนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยยิงหัวตัวเองเสียชีวิตค่ะ
ภรรยาเล่าให้ฟังบอกว่าสามียิงเธอ
แล้วจังหวะที่สามีกำลังจะใช้ปืนยิงเธอ
ลูกสาววัยสิบห้าปีค่ะวิ่งมาขวางแล้วกอดแม่เอาไว้

หลังเกิดเหตุเธอบอกเธอแข็งใจขับรถพาลูกสาวไปโรงพยาบาลหาดใหญ่ด้วยตัวเอง
พอถึงโรงพยาบาลหาดใหญ่เธอน็อกไปเลยค่ะ
ส่วนนายนงคันพอก่อเหตุยิงลูกยิงเมียตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย
ก็หนีไปหลบอยู่ห้องนอนชั้นสองของบ้าน
ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวนะคะ
ประสานชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เขาก่อเหตุเอาปืนกรอกปากตัวเองแล้วก็ยิงตัวตายนะคะ

ก็คือใช้เท้าเหนียวไกลอะค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไป
ตรวจสอบเก็บพยานหลักฐานทุกอย่างนะคะ

แล้วก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับสอบสวนด้วยว่า